คุณผู้ชมคะใครรอก็รอต่อไปส่วนข่าวนี้เราจะไม่รอแล้ว
ขอพูดเป็นแบบว่าเสียงนักภาคสักนิดหนึ่ง
ขอย้อนกลับไปหน่อยนิดนึงละกันกลิ่นอายหนังกลางแปลงคุณผู้ชม
ไปชมลีลาการพากเสียงพี่เวียแบบนี้หนูนาแบบนี้
ก้าวจิรายุแบบนี้เฮ้ยหลบหน่อยพระเอกมา
เฮ้ย หรือว่ามันจะเป็นยังไงฟ้าฝนหรือเปล่า อืม เฮ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วมา อ๋อไม่เอาพี่ใจ

แค้นแค่ไหน จะลำบากเท่าไรจะบุกน้ำลุยไฟ พี่ขอสู้ตายเพื่อความรักของพี่ คนผีทะเลไม่เชื่อหรอก เฮ้ยเฮ้ยไอ้มึกดูไอ้พวกนักดนตรีจนๆมันเอา Netflix มาล่อลูกหลานกู เออเฮ้ยเขาเป็น

เออเขามาโชว์ผ้ากลางแปลงกันสดเลยคุณผู้ชม
เป็นยังไงบอกเลยว่ายังกับนักภาพมืออาชีพนะคะ
ลีลาน้ำเสียงแต่ละคนบอกเลยไม่ธรรมดา
เมื่อวานนี้ในงานเปิดตัวภาพยนตร์มนรักนักภาค
ผลงานจากผู้กำกับชื่อดังพี่อุ๋ยนนซีค่ะ
และทีมนักแสดงนำอย่างหนุ่มเวียสุกลวัฒน์
หนูนาหนึ่งธิดาและก้าวจิรายุค่ะ

มาร่วมงานเปิดตัวอย่างคึกคักเลยนะคะ
ซึ่งเรื่องราวในหนังค่ะจะพาคุณผู้ชมเนี่ย
ย้อนกลับไปชมการแสดงสุดคลาสสิกของสุดยอดพระเอกตลอดการ
มิตรชัยบัญชาคนรักหนังไทยห้ามพลาดเลยนะคะ
แล้วก็ในงานนี้ค่ะบอกเลยว่านักแสดงนำในเรื่องนะ
เขามีคนพิเศษมาคอยส่งกำลังใจกันด้วย

โอ้ยคุณผู้ชมค่ะมาแบบครบทีมเลย
สาววีนะคะก็นี่มาเชียร์หนุ่มก้าวนี่ไง

คุณจูเนียร์เขาก็มาเชียร์ด้วยเหมือนกัน หอบดอกไม้มาให้อุ้ยนะคะน่ารักทีเดียวฝากพี่เวียล่ะจะพลาดได้ยังไง นี่ไง
มีสาววิกกี้ มาสองสาวแน่นอน อุ้มลูกมาด้วยหรือเปล่า เขาสวยขึ้นทุกวันเลยนะวิกกี้ เออมารอแบบว่าเชียร์ติดขอบเวทีเลยคุณผู้ชมค่ะ
น่ารักขึ้นทุกวันซึ่งในงานนี้เองค่ะทั้งคู่ก็ได้มาเล่าโมเมนต์สุดพิเศษ
หลังจากไปฉลองครบรอบแต่งหนึ่งปีด้วยกันทั้งครอบครัว ทั้งคู่เนี่ยบอกว่าแฮปปี้กับชีวิตตอนนี้สุดๆไปเลยพี่ ที่ได้ทำหน้าที่พ่อกับแม่ค่ะ
พร้อมแอบบอกข่าวดีด้วยว่าปีหน้าเตรียมมีน้องให้น้องวิรินแล้วนะคะ
มีลูกเพิ่มอะ
ชินยังคะกับการเป็นคุณพ่อคุณแม่

จากจากที่เราเคย plan กันนะคะ
ก็น่าจะประมาณปีหน้า น้องมา

อันนี้จะต้องเป็นทีมฟุตบอลเลยไหมคะ โอ้ยไม่ต้องครับ
ไม่ต้องครับเอาให้แบบว่าน้อยแต่มีคุณภาพ
ไม่ถึงตั้งคณะฟุตบอลนะจ๊ะ
เขินหวานกันเหมือนจีบกันแรก
นะคะแต่ว่าเดี๋ยวมีรูปเพิ่มแน่นอนรอลุ้นกันนะคะ
อีกหนึ่งเรื่องที่พี่เวียขอประกาศกลางวงสัมภาษณ์เลย
นั่นก็คือเจ้าตัวบอกว่าพร้อมเป็นป่าดัน
ดันใครอะก็ต้องดันคุณภรรยาสิครับ
พร้อมทำหน้าที่เป็นผู้จัดการไม่หักค่าตัวเยอะหรอก

โอ้โหผู้จัดการทำไมแบบเอาเยอะจังเลย

เวลาที่ผมมีงานพี่วิกกี้เป็นผู้จัดการ

แล้วทางผู้จัดการเรื่องเยอะไหมฮะเพราะว่าศิลปินน้องใหม่ด้วย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์หัก
ครับผมเนี่ย เจ็ดสิบสาม

ไปงั้นแหละหน้าบ้านหลังบ้านก็เข้าเมียหมด